ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นภาพเหตุการณ์ในร้านขนมแถวรามอินทาครับ
จู่มีครูสอนศิลปะเข้าไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงในร้าน
โดยไม่สนใจว่าอีกฝ่ายนั้นจะเป็นอย่างไร

อยู่ดีเข้าไปต่อยอย่างนั้นเลยครับ
นะฮะพนักงานเขาทำขนมอยู่จู่เดินเข้าไป

เข้าไปในครัวของนี่
นะฮะในห้างด้วยนะครับในห้างอยู่ในห้างแถว

เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านขายขนมร้านหนึ่ง
ผู้ชายเสื้อดำจู่ปรีเข้าไปต่อยพนักงาน

ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์รวมทั้งลูกค้าที่ซื้อของก็

ไปทำอะไรกันไว้แล้วมาทำร้ายกันแบบนี้

ชายชุดดำเป็นครูโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง

ชายคนนี้ไม่ควรทำพฤติกรรมแบบนี้
ถ้าน้องขายขนมเขาผิดจริง

แล้วก็แนะนำให้น้องที่โดนทำร้ายเนี่ย

นามสมมุติเป็นผู้ชายที่อยู่ในคลิปนะฮะ
ที่ไปทำร้ายพนักงานร้านเค้กเนี่ย
เจ้าตัวบอกว่าเขานี่แหละเป็นคนในคลิป

เขาเป็นครูสอนศิลปะโรงเรียนแห่งหนึ่ง
แถวมีนบุรีสอนมาสองปี
สาเหตุที่ไปต่อยพนักงานคนนั้นเพราะว่า
นายคนนั้นไปจีบแฟนเขา
โมโหไปจีบแฟนเขา
ตอนนี้ผอของโรงเรียนรู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว

เพื่อแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเขาไปทำร้ายร่างกายคนอื่นนะครับ
มณ์ชั่ววูบขาดสติผมก็เลยฟิลขาดตอนนั้นก็เลยต่อยไปทีนึง แค่นั้นแล้วผมก็เดินกลับมา ผมก็บอกเขาว่า ระวังตัวแค่นี้ครับทำงานด้วยกันก็แบบ ก็คงมีกระทบกระทั่งกันบ้าง
แล้วก็เหมือนเหน็บแนมนินทาทั่วไปอะครับ จนแบบแฟนผมทนอยู่ไม่ได้ เนื่องจากแฟนผมเขาก็ไม่เล่นด้วยกับเขาใช่ไหมฮะเรื่องที่เขามา
แกะอย่างนี้เขาก็ไปเกาะแกะคนอื่นก็มีบ้างอะไร

แต่ด้วยตำแหน่งที่ว่าอยู่ด้วยกัน

มันก็เหมือนกับว่ากลายเป็นว่า

กดดันทำกิริยาหรือพูดอะไรอย่างเงี้ยในที่ทำงาน ประมาณว่าผู้หญิงคือแฟนของคนที่ไปต่อยเนี่ยทำงาน เคยทำงานที่เดียวกันกับผู้ชายที่ถูกต่อย นะคนที่ถูกต่อยขออนุญาตใช้ชื่อสมมุตินามสมมุติคือนายกอล์ฟละกันนะเป็นพนักงานร้านเค้กที่ถูกต่อยบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากเหตุผลอะไรเขาไม่รู้จักกับคนที่ไปต่อยเขา อืม ค่ะ
น่าจะมาจากนายป้อไม่พอใจกับเรื่องของการทำงาน
ของเรื่องของแฟนสาวเขามากกว่า

มักจะไม่ค่อยรับผิดชอบกับการทำงานที่ได้รับมอบหมายไป
คือคือด้วยความที่ผู้หญิงเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่เดียวกับคนโดย

แล้วผู้ชายคนนี้คือเขาจะเตือนผู้หญิงคนนี้ตลอดเลยทำงานให้ดีสิ
มีความรับผิดชอบหน่อยแล้วไม่รู้ว่าผู้หญิงไม่พอใจก็เลยไปฟ้องในป้อหรือเปล่าในป้อก็เลย อะไรประมาณนั้นเพราะว่าคือคือในในก.
เนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยชอบไปให้ส่วนลดกับคนที่รู้จัก คนที่ไปซื้อของ คือมี มีลูกค้าเข้ามาในร้าน
อยู่ดีเอาส่วนลดไปให้ทั้งที่กฎของพนักงานนี่ห้าม

ไม่จริงไม่จริงเอาไปฟังเขาหน่อย
ก็จะมีปัญหาเรื่องตอนที่ว่าลูกค้า
ผมก็เลยบอกเขาไปว่าให้ลูกค้าแบบนี้ไม่ได้
ส่วนลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เขาให้เฉพาะพนักงานครับผม

ผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องการเจ้าชู้เลย
ผมอยู่กับแฟนคนนี้มาผมก็ไม่เคยเจ้าชู้เลย
ถามน้องที่ร้านได้ว่าผมไปจีบใครบ้าง

มีแต่แบบพูดหยอกเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราแบบเล่นเหมือนพี่เหมือนน้องอะแต่ไม่ใช่แบบว่าแต่กับคนที่ว่าแฟนที่ว่าคู่กรณีมาต่อยผมผมไม่เคยได้คุยอะไร
แทบจะไม่ได้คุยเลยด้วยซ้ำวันวันหนึ่งอะนั่นแหละครับ
ถามเด็กที่ร้านก็ได้ว่าผมไปจีบอะไรเขาไหมเพราะว่าผมไม่เคยจีบเลย ขนาดเขาแอดมาเป็นเพื่อนผมในไลน์ผมยังไม่เคยตอบเขาขอเขาเป็นเพื่อนเลย ทีนี้ค่ะคือทางด้านในก๊อฟที่โดนต่อย

เหมือนกับว่าพนักงานเขาโทรศัพท์
ไม่รู้คุยกับใครแหละแต่พูดแบบประมาณว่า

ออกไปแล้วก็มาเป็นเหตุการณ์ที่เขาโดนต่อย
เขาก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
แต่ว่าความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยนะคะเมื่อวานนะคะ
ทั้งสองฝ่ายก็เดินมาเดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจสนบางชัน
ฝ่ายคุณครูที่ต่อยก็บอกเลยนะ
รับผมขอโทษผมเข้าใจผิด
ก็เลยก็เลยคิดว่าเออเขามีเรื่อง ใช่ ท้าทาย เยาะเย้ยเหรอ
ใช่แล้วก็เลยแบบไปต่อยแต่ก็ยินดีรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เกี่ยวกับการชดใช้ค่าเสียหายถ้าเกิดตกลงกันได้ผมไม่ดำเนินคดี
เข้าใจผิดแต่ไปสาวหมัดใส่เขาเต็มแรงขนาดนั้น

วันหลังก็ต้องตรวจสอบก่อนเนอะว่าเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ